ผลงานละครที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ
การโคจรมาร่วมงานกันของแมทพิรณี

เองแน่นอนหลายคนรู้กันแล้วว่าเรื่องอะไร
เพราะว่าเป็นผลงานละครรีเมคฟอร์มยักษ์
จากเกาหลีท่ามกลางกระแสข่าวเฉา
ของสาวแมทเนี่ยนะที่มีออกมาตลอดเลย
ไหนจะข่าวลือว่าละครเนี่ยเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
พระเอกอย่างณเดชน์โอ้โหเริ่มท้อแล้วค่ะคุณ
ล่าสุดเมื่อวานเพิ่งเปิดตัวกันอย่างอลังการ

ก็ไปถามความรู้สึกของณเดชน์กันหน่อยว่า
พี่แบร์กลัวละครเนี่ยจะแป๊กหรือเปล่า
และบทบาทมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันยากขนาดไหน

เพราะว่าด้วยตัวของตัวละคร
มันเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกด้วยใช่ไหม

มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่เคยผ่านมาก่อน
อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ดูแล้วก็ดูตลอดด้วยนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะน่าจะชื่นชอบความสนุกของของของละครเรื่องนี้
เพราะว่าที่เห็นนักแสดงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งทุกคน
ทุกคนมีความสำคัญหมดทุกคนดีหมด
ทุกคนทำงานกันดีมากแล้วก็สนุกมากแน่นอนครับ
เชื่อว่าจะเป็นผลงานละครที่หลายคนจับตารอชมกันอย่างมาก

รวมไปถึงทีมงานที่ตั้งใจทำงานด้วย

อนะคะก็เปิดใจนะต้องเปิด ใจดูกันไม่ไหว คุณผู้ชม อืม ใช่